สืบไปสืบมาเนี่ยตำรวจสมุทรประการจับกลุ่มได้
ก็มีรายชื่อมากว่า สี่สิบ คนเยอะนะ

สารภาพได้เงินค่าเปิดบัญชีคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
เขาบอกว่าเขาถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชี
ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพาน

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

ทำหน้าที่รับจ้างเปิดบัญชี ยี่สิบแปด คนพร้อมของกลาง

ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายสมชายแทร่ฉี
บุคคลที่ไม่มีสัญชาติอายุหกสิบห้าปี
ได้ในท้องที่ของตำบลบางพลีอำเภอบางพลีใหญ่
พร้อมสมุดบัญชีแล้วก็บัตรกดเงินสด
โทรศัพท์มือถือซิมการ์ดอีกจำนวนมาก
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ต่อมานะคะทำการสืบสวนขยายผลจนทราบว่านายสมชาย
ร่วมกับในทุนสัญชาติไต้หวัน ซึ่งเป็นคนจัดหาคนไทยเข้ามาตั้งแก๊ง
นอกจากนี้นายสมชายซึ่งลักลอบเข้ามาอาศัยอยู่ในไทยกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
และยังจัดหาบัญชีสำหรับโอนเงินจากผู้ที่ถูกหลอก
มีลักษณะรูปแบบเนี่ยเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลยทีเดียวนะคะ แต่เรื่องคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เรื่องเดียวนะครับนะต้น
เหตุหลักคือถ้าคนไทยไม่ให้ความร่วมมือในการเอาบัญชีของตนเองไปขายนะครับคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย นะครับ วันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินธนาคารแห่งประเทศไทยสถาบันการเงินทุกสถาบันนะครับนะทำให้เราเนี่ยมีขีดความสามารถในการ
เฝ้าบัญชีเฝ้าระวังบัญชีตรวจสอบบัญชีอายัดบัญชีนะครับ
ได้อย่างรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ
สมุดบัญชีทุกเล่มนะครับนะที่เราตรวจพบนะว่ามีการนำไปขาย
ผมต้องกล่าวฝากถึงประชาชนนะครับนะว่าให้หยุดให้เลิกนะครับ
นะความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนนะครับ รองผู้บัญชาการ
ตำรวจท่องเที่ยวยังกล่าวอีกนะครับว่าจากการแกะรอยสืบสวนจากพยาน
หลักฐานต่างจนทราบว่ามีคนไทยนี่แหละ
เปิดบัญชีให้กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
คนจับกลุ่มได้แล้ว ยี่สิบแปด คน
แล้วก็ยังคงหลบหนีอีกสิบสามคนครับ
ทั้งหมดก็สารภาพว่าได้รับค่าจ้างเปิดบัญชีคนละเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาทั้งหมดในฐานความผิดมีส่วนร่วม
องค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
ส่งต่อให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ